ทีนี้เราไปฟังกันนะคะสำหรับการแถลงข่าวนะคะ

ครับสวัสดีครับในในในส่วนของผมพลตรีฉลองชัย
ในความพร้อมทางภาคที่สามนะครับได้ทำงานร่วมมา
ตั้งแต่วันวันเริ่มทำงานมาในวันนี้เจ้าที่
ปัจจุบันความคืบหน้าในการปฏิบัติงานก็มีโดยลำดับ
กำลังพลที่ทำงานก็ทำทั้งด้านบนด้านล่าง
ในวันนี้เครื่องสูบน้ำที่เดินทางมาจาก
รองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรได้ส่งมาเนี่ยก็ปัจจุบันติดตั้งแล้ว
ภายในประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีก็จะสุกในล็อตแรกนะครับ
สำหรับการปฏิบัติงานของ ชุดซิลก็ดำเนินการไปตาม ตามตามตามห่วงของงานนะครับ
จากที่ฝนตกเมื่อวานแม้จะมีระดับน้ำเพิ่มมาเพียงเล็กน้อยก็ทำงานได้นะครับ
ในส่วนของภาคภาคพื้นด้านบน ชุดลาดตระเวนแล้วก็ชุดรบพิเศษ
ก็ได้ลาดตระเวนหาจุดที่เราคาดว่าจะเป็นปล่องแล้วก็ลงไปเชื่อมไปสู่ทางทางพื้นที่ทางด้านล่างได้ครับผมนะนะ
ความคืบหน้าในในขั้นตอนสำหรับวันนี้ก็คงคงมีเพียงเท่านี้

น้องผู้สื่อข่าวอยู่ที่ทุกท่านก็เห็นการทำงานอยู่นะครับ

ระบายน้ำหน่อยค่ะท่านคะตอนนี้ในส่วนของการระบายน้ำค่ะการมันสามารถระบายน้ำได้กี่ ลิตร เครื่องสูบน้ำที่มาใหม่คือ
อย่างนี้ครับเรียนว่าเป็นภูเขาหินปูนเนี่ย
เขาซัดน้ำเหมือนเหมือนกับกระเบื้องเพดานตามบ้านฝนตกมาเมื่อวาน
ฝนตกมาสองวันก็ซับมาเรื่อยแต่การสูบเราก็สูบเพื่อให้พร่อง
เราไม่ได้สูบให้หมดให้ให้แห้งนะครับเราสูบเพื่อให้พร่องลงมาเพื่อให้ชุดทำงานเนี่ย
สามารถดำลงไปได้พอพอที่จะมีช่องอากาศผ่านเข้าไปได้ครับก็ก็สามารถสูบได้อยู่ฮะทำอย่างเต็มที่ครับครับผม มีมีมีลม
ไปบ้างแล้วแต่ว่าลงลงไปยังไม่ถึงบางถ้ำบางถ้ำก็เป็นถ้ำที่มันทะลุไม่ได้ครับแต่ว่ากำลังพยายามอยู่ครับ
ท่านตอนนี้สรุปว่าหน่วยซิลดำน้ำไปถึงพื้นที่เป้าหมายหรือยัง
ยืนยันได้ไหมครับว่าถึงหรือยังไม่ถึงครับ เอ่อหน่วยซิล
คือคือพื้นที่เป้าหมายถ้าน้องว่าเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นโถงสาม
เป็นพัทยาบีชตอนนี้ตอนนี้ยังไปไม่ถึงครับ
ก็ การการดำเข้าไปเนี่ยขอเรียนทราบว่า หนึ่งถังเนี่ย
ไปประมาณสองร้อยเมตรครับแล้วระยะทางทั้งหมดก็ประมาณก็หลายร้อยเมตรอยู่
แต่ทำอย่างเต็มที่ครับเราใช้การหมุนเวียนนะทำทำตลอดไม่ได้หยุดพัก
เป็นความคาดหวังครับ ท่านพูดยืนยันย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้เจอหรือว่ายังไม่เจอครับ
ตอนนี้นะกำลังหาอยู่ครับก็คงชัดเจนแล้วมั้งถ้าเจอแล้วคงไม่ต้องหาครับ มีมี
มีแผนเราทำทุกหนทางครับทำทุกวิถีทางนะครับแล้ววันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก
ไม่ว่าจะเป็นจากทางทางผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่จะมาสามท่านตอนเย็นนี้
แล้วก็มีทั้งของกองทัพสหรัฐก็จะมาคืนนี้ ก็คงจะมีเทคนิคมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยนะครับ
ลังมาจะเป็นเจ้าที่มามาดูนะครับ ช่วยบอกรายละเอียดเรื่องเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาหน่อยได้ไหมคะว่าทางนู้นเขาจะให้ความช่วยเหลืออะไรเราบ้างคะ เป็นเอ่อเป็น
เป็นเป็นชุดที่เขามีความชำนาญทางด้านใต้น้ำแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์มีเครื่องมือตรวจจับ

ผ่านวิกฤตตรงนี้มาก็ยังยังรอดูอยู่
จะมาถึงคืนนี้ครับก็พรุ่งนี้ก็คงคงได้เห็นกันนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สแตนบายอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้พ้นคืนนี้สแตนบายตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอดูเขาก่อนครับเขามาจากอังกฤษครับ
ท่านรองค่ะความหวังของเราตอนนี้วิธีการที่จะเข้าไปค้นหา
นี่คือการสูบน้ำและเข้าทางถ้ำอย่างเดียว
อย่างที่เรียนให้ทราบจริงแล้วเนี่ยหลักก็ทั้งข้างบนข้างล่างนะฮะ
เราทำทุกทุกวิถีทางนะครับ
ทำทุกวิธี ทำทุกวิธีการแล้วก็
รวมทั้งการที่ได้รับข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อะไรที่เป็นเบาะแสเป็นช่องทางเราทำทั้งหมดนะครับ
ก็ขอให้ให้เรียนพี่น้องประชาชนว่าเราทำทุกอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นทางทางฝ่ายจังหวัดทหาร ทางตำรวจทางอาสา
วันนี้ก็จะเห็นมีทั้ง อุทยานแล้วก็มีหลายๆหน่วยทุกหน่วยมามามาร่วมมือกันครับก็ต้องขอ

ในขั้นต้นนี่ สำรวจแล้วนี่เป็นเป็นเป็นเป็นสองปล่องสองถึงสามปล่องนะ สามปล่องนะครับสามปล่อง
ทั้งสามปล่องแต่ว่ามันไปติดคือปล่องที่นี่มันมันไม่ใช่ปล่องโรงสีไฟนะครับนึกภาพออกนะ
มันเป็นภูเขาหินปูนมันจะเป็นรอยแตกรอยแยกของชั้นหิน
ลงมามันจะไม่มันจะไม่ตรงตรงอย่างนั้นจะเป็นหลุมยุบอะฮะใช่ไหมเป็นหลุมยุบครับ
ปล่องที่เจอเมื่อวานนะคะที่ว่าโรยไปได้วันนี้ไปปฏิบัติการยังไงแล้วก็ได้ผลยังไงคะ
ที่ ค่ะเป็นหลุมยุบเช่นกันใช่ไหมคะ
หลุมยุบแล้วก็ลงไปแล้วนะครับแล้วบางปล่องที่ลงไปแล้วก็คือ
มันจะตีบลงแล้วก็ยังยังไปไม่ได้อยู่ครับ
ก็เรียนให้ทราบว่ามันคงไม่ใช่มีแค่นี้ทุกปล่องก็คงต้องต้องต้อง อยากฝากบอกว่าในพื้นที่
ตอนนี้คนข้างบนก็จะอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
ทุกชุดที่อยู่ครับ ถ้าประเมินจากปริมาณน้ำที่มีในถ้ำแล้วก็จาก ความสามารถของเราในการปั๊มออกนี่คิดว่า จนกว่าจะหมดนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ

เพราะที่นี่ฝนฝนมีตลอดครับ

เราต้องการแคบห้องลงมา ที่เรียนเรียนเรียน
ระยะปลอดภัยนี่ประมาณกี่ชั่วโมง หมายถึงหมายถึงถ้าเราต้องต้องปั๊มน้ำออกมาให้ ไม่ไม่ใช่
อยู่ในระยะปลอดภัยนี่จะใช้เวลากี่ชั่วโมง
ตรงนี้อย่างนี้ครับเรียนเรียนให้ทราบว่าระดับน้ำในถ้ำเนี่ยเอ่อ
ผมคิดว่าทางทางผู้เชี่ยวชาญคงทราบอยู่แล้วนะ
ณเวลานี้เราสูบอย่างเต็มที่ก็เราไม่ได้ทำเฉพาะในถ้ำนะครับ
จะมีจะมี จะมี หลุมน้ำมีสระน้ำด้านนอกที่ที่เราคาดว่ามันจะเป็นเป็นสระน้ำพร่องแล้วเชื่อมกัน

หรือไม่เพราะตรงนี้ทำทุกทำทุกอย่างครับ
แต่เรียนให้ทราบว่า ถ้าน้ำ

ครับผมครับครับผมมีเท่านี้นะครับ ยืนยันว่ายังดำน้ำไม่ถึง ท่านคะ สมัยก่อนยังเรายังเห็นมีรอยมือรอยเท้าหรือว่าสัญญาณที่เห็นว่าเป็นร่องรอยของน้องนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมก็ชัดเจนนะคะว่าคำถามที่หนึ่งคือเจอหรือยัง

แล้วก็ตอนนี้หน่วยซิลที่พยายามเดินทางเข้าไปให้ถึงพัทยาบีช
ซึ่งคาดว่า สิบสาม ชีวิตน่าจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไปไม่ถึงนะคะ
รวมทั้งเกี่ยวกับปล่องต่างซึ่งมีข่าวมาว่าเจอสามปล่อง
ล่องหนึ่งเข้าไปได้ข้างในเป็นห้องโถง
หรือว่าเกี่ยวกับปล่องหนึ่งหย่อนขวดน้ำลงไป
แล้วมีคนเอาขวดน้ำไปและคาดว่าจะเป็นสิบสามคนที่เอาน้ำไปดื่ม

เพราะฉะนั้นรองแม่ทัพภาคที่สามก็คือพลตรีฉลองชัย
ชยคำท่านบอกว่าสื่อเองก็อย่าเพิ่งนำเสนอข่าว
ทำให้ข้อมูลมันบิดเพี้ยนไป
ใช่ค่ะรอการยืนยันเท่านั้นนะคะ
และเรื่องสำคัญก็ที่อย่างที่บอกไป

เพราะว่าที่ย้ำตรงนี้เพราะในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยเฉพาะในทวิตเตอร์เยอะมากนะคะเกี่ยวกับกระแสข่าวนี้นะคะ